เรามาดูกันนะ ว่างูเราจะตื่นไหม จ้ะ ค่อยๆนะเฟื่อง หนึ่งสอง
มันหนัก มันหนักในกล่องมันมีถ้วยกาแฟอยู่
ว้ายหัว ไอ้เครื่องเองยัดใส่ตา

ไปข้ามกำแพงตรงรูรูนั้นไหมตรงรูรูนี้
ไม่เข้าไม่รู้มันก็กลับมาดิพี่
ไงล่ะเอ็งมาช่วยพี่ยกมันหนัก
เราก็ยกรูปไปนี้ไป ก็ทิ้งให้ ไม่ บ้านเลยเหรอ
ไม่อันนั้นมันเป็นถ้วยกาแฟเต็มกล่องเลย

อันนี้ ไม่ไม่ไม่เออ
ได้ได้ได้เพราะว่าพี่ปัดตัวเตี้ย
เอายังตื่นแล้วตื่นแล้ว เราต้องต่อขาเก้าอี้เปล่า
เออเอาเดี๋ยวก่อนเอาเก้าอี้ให้ แล้วเราจะทำยังไงดีอะไปข้ามแทงตรงรู

มันหนัก เราก็ยกลูกไปนี่ไง ก็ทิ้งให้บ้านเหรอ ไม่ไม่

ไม่ไม่

เราเราเอาเงินนี้ตั้งแล้วให้เขาเลื้อยออก

เราต้องรอ
งูได้เลื้อยออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่วางไว้บนกำแพง

แล้วกลับไปดูงูได้เลื้อยออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็นำตะกร้ากลับมาแล้วด้วยนะคะ
ตกลงงูอยู่ในบ้าน ไม่ได้อยู่ในตะกร้า
ตอนนี้งูอยู่ในตะกร้าค่ะ ตอนที่ไปเจอค่ะ

ฮาค่ะ จังหวะนั้นฮาจริงๆค่ะฮาแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ แชร์ได้เลยนะคะ
แชร์กันได้ตาม สบายเลย ค่ะต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะต้องขอบคุณด้วยค่ะ